เป๋ากิ่งการค่ะบอกเลยว่ายิงอยู่ยิงสวยนะแล้วตอนนี้มูไม่พัก
เอาเหรอมูไม่ยุดเลยพี่น้องเออนะล่าสุดค่ะไปศาลย่านาคคุณผู้ชมค่ะ
เป็นสาวใต้ก็จริงแต่ขอมูกลางเมืองหน่อยวัดมหาบุตรค่ะ
ไปขอพรขอโชคลาภกับย่ามาแล้วหลายครั้งซึ่งแต่ละครั้งที่ไปเนี่ย
เปล่าเล่าให้ฟังว่าขอพรขอเสร็จแล้วก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองขอ
คือขอแล้วได้แทบทุกครั้งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เราก็ไม่ได้ถามว่าน้องขออะไรมาบ้างแต่หลักขอเรื่องงาน
เป๋าก็บอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าเชื่อแบบสุดใจเลยว่าย่านาคมีอยู่จริง
ยิ่งมูยิ่งได้ค่ะส่วนตัวเนี่ยเหมือนถูกฉลกกับท่านยังบอกไม่ถูกค่ะ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะเตรียมตัวแล้วอีกไม่กี่วันจะกลับไปไหว้ย่านาค
พร้อมนำชุดแล้วก็ของเล่นอะไรต่างเอาไปถวายตามสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้อีกครั้งหนึ่ง
ไปฟังเสียงสาวสวยสายมูคนนี้สักหน่อยค่ะหมู่ละปังอย่างร้อยสาวนี้
เราก็เป็นสายมัวเนอะแบบ ไปทุกวัดอะวัดไหนที่แบบว่าเขาบอกว่าปังเราก็ไป
ก็เลยแบบไปวัดที่แบบเราเรารู้สึกว่าที่ไปประจำแล้วรู้สึกโอเค
เหมือนเหมือนไปแล้วปังจริงๆอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นวัดย่านาค ใช่หนูไปขอ
หนูเชื่อนะในเรื่องการมูนี่แบบคือทำงานห้าสิบแม่แต่ว่ามูห้าสิบ
เข้าใจฟิลว่าแบบคนที่แบบสายบุญสายกุศลแบบชอบไปทำบุญชอบไปมูอะไรอย่างนี้
เห็นวัดไหนดังก็ไปเห็นวัดไหนแบบเป็นกระแสเราก็ไป
อะความเชื่อความศรัทธาคุณผู้ชมขาเขาขอแล้วเขาได้
ก็ต้องไปแก้ตามสัจจะวาจาที่พูดเอาไว้นะ

อันนี้มาครั้งที่สองแล้วแสดงว่าครั้งแรกก็ปังใช่เล่นนะจ๊ะ